ตอนนี้โลกโซเชียลมีเดียนะคะมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปของการรุมกันระหว่างคู่อริ
เป็นนักเรียนมัธยมแห่งหนึ่งย่านเอกมัยนะคะ
กับนักเรียนช่างกลฝ่ายเด็กนักเรียนมัธยมน้อยกว่า
จำนวนน้อยกว่าประสบการณ์ก็น้อยกว่านะคะ
หนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่คลิปที่มันแชร์ออกไปเนี่ยมีเรื่องสืบเนื่องมา

คือหนึ่งในสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ก็คือบริเวณเอ็นที่แขนขาด
ต้องผ่าตัดด่วนและค่าผ่าตัดแสนกว่าบาท

ตอนนี้ได้เงินสองแสนกว่าบาทด้วยและน้องก็ปลอดภัยแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นถึงผลที่มันเกิดขึ้น
จากการตะลุมบอลกันของวัยรุ่นเนี่ยมันไปเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เหตุการณ์นี้ก็คือนักเรียนมัธยมชายสามคนของโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวเอกมัยค่ะ
อยู่ในสภาพเลือดท่วมตัวนี่เป็นภาพที่เขาแชร์นะคะ
หลังจากที่สามคนถูกนักเรียนช่างกลคู่อริย่านบางจากประมาณยี่สิบคน
ต่อสามอะคุณรุมทำร้ายโดยมีหนึ่งคนอาการสาหัสเอ็นแขนข้างขวาขาด
ต้องผ่าตัดด่วนแต่เนื่องจากผู้ปกครองไม่มีเงิน
เพราะคุณหมอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลจากการผ่าตัด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
และถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจจะทำให้น้องกลายเป็นคนพิการก็ได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสรรพาวุธเขตบางนาเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
รุ่นพี่เห็นแบบนี้นะคะเป็นรุ่นพี่โรงเรียนมัธยมแถวเอกมัยบอกไม่ได้ละ
ต้องระดมทุนกันขอรับบริจาคจากผู้ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือกระทั่ง
เงินที่ได้รับบริจาค สองแสนสี่หมื่น บาท
จึงทำให้นักเรียนที่เอ็นแขนขาดเนี่ยสามารถผ่าตัดได้แล้วที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จุฬาลงกรณ์นะคะ
ขณะที่เพื่อนอีกสองคนยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสำโรง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุ
นักเรียนมัธยมห้าคนถือมีดมาดักรอคู่อริ
อยู่ริมถนนแถวหน้าโรงเรียนสรรพาวุธอันนี้เป็นการกล่าวอ้างถึงโรงเรียนเฉย
แต่ว่าไม่ใช่โรงเรียนนี้นะคะอันนี้เป็นจุดเกิดเหตุเฉยนะคะ
แต่ฝั่งคู่กรณีที่เป็นนักเรียนช่างกลมามากกว่า ยี่สิบ คน
นักเรียนมัธยมมากันแค่ห้าคนสู้ไม่ได้หนึ่งในห้าคนก็คือสามคน
วิ่งหนีไม่ทันค่ะถูกตะลุมบอลจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เห็นแล้วก็สะท้อนใจทั้งเรื่องของการที่วัยรุ่นเนี่ยยังคงทะเลาะกันอยู่เลย

และคุณพ่อคุณแม่สุดท้ายนี่แหละคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเป็นคนต้องรับผิดชอบ
ค่ะ เขารู้บ้างไหมว่าผู้ปกครองเขาเดือดร้อน
เลี้ยงมาทำมาหากินส่งเสียเรียนแล้วจะต้องมารับภาระแบบนี้อีก
และยังต้องเป็นห่วงอย่างหนักเวลาที่ไปโรงเรียนอีก